ไปดูเหตุปลาตายปริศนาที่แม่น้ำแม่กลองนะคะที่สำคัญเป็นปลากระเบนราหู
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัตว์อนุรักษ์ด้วยตอนนี้ตายไปถึงเกือบสามสิบตัวแล้วนะคะ
แล้วก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดค่ะ เจ้าหน้าที่ช่วยกันลากซากปลากระเบนราหูขึ้นบนฝั่ง
เพื่อจะตรวจพิสูจน์สาเหตุการตายที่บริเวณบ้านท้ายหาดรีสอร์ทในอำเภออำภาวา
จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ โดยคณะสัตวแพทย์หญิงนันทริกาชันซื่อ
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ลงพื้นที่พิสูจน์การตายของปลากระเบนราหูที่ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำสามตัว
หลังจากที่มีการตายอย่างต่อเนื่องมาแล้วหลายตัวตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
สัตวแพทย์หญิงนันทริกาบอกว่าเสียใจมากนะคะที่เห็นปลากระเบนราหูเจ้าพระยา
ต้องมาตายจำนวนมากแบบนี้เพราะว่าทั้งตัวของสัตวแพทย์หญิงเอง
แล้วก็คณะได้ทำการศึกษาวิจัยปลากระเบนราหูเจ้าพระยา
ที่แม่น้ำแม่กลองมาตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง แล้ว มีการฝังไมโครชิปเอาไว้ที่บริเวณหางของพวกมันด้วย
โดยจุดแรกที่ได้รับแจ้งค่ะคือที่บริเวณริมอ่าวตำบลคลองโคน
ซึ่งถึงขณะนี้ทั้งปลากระเบนราหูตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่
ตายแบบผิดธรรมชาติไปแล้วกว่า ยี่สิบห้า ตัวค่ะ โดยปลากระเบนราหูเจ้าพระยาเป็นสัตว์อนุรักษ์
เป็นมรดกของชาติหากินบริเวณพื้นดินใต้น้ำ
ตอนนี้ก็อยากจะวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประมงจังหวัด ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รวมถึงศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งสมุทรสงคราม
เข้ามาเร่งตรวจสอบกันหน่อยว่ามีสารพิษอะไรเจือปนอยู่ในแม่น้ำแม่กลองค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบด้วยนะคะว่าสารเหล่านั้นมาจากที่ไหน
และอยากจะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดลงมาดูเรื่องนี้ด้วยตัวเองด้วยเหมือนกัน
ด้านนายอุทัยสิงโตทองประมงจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็ออกมาแจ้งเตือนผู้เลี้ยงปลากระชังที่มีปลาจับจำหน่ายได้นะคะ
บอกว่าตอนนี้ถ้าจับจำหน่ายได้ก็จับขึ้นมาจำหน่ายก่อนเลย
ป้องกันการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกค่ะ